มาดูคดีที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดสุพรรณบุรีเกาะติดมาตั้งแต่ต้นนะครับ
นั่นคือคดีการเสียชีวิตของลุงแบนที่ญาติยังติดใจว่าการเสียชีวิตนั้นน่าจะมีเงื่อนงำ
มากกว่าการลื่นล้มที่ห้องน้ำในบ้านพักแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดตำรวจกองปราบลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดีร่วมกับตำรวจในท้องที่นะครับ
โดยชุดสืบสวนของจังหวัดสุพรรณบุรีได้ส่งดีเอนเอของผู้ต้องสงสัยแปดคน
ไปตรวจเทียบเคียงกับหลักฐานที่พบในตัวผู้ตาย
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ว่าลุงแบนได้โดนฆาตกรรมแน่นอน ผมเองเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ว่าพอไปเห็นแผลตรงนี้เข้า แน่นอนเลย
และยังคราบเลือดเป็นหย่อมหย่อมหย่อมไป
เสียงยืนยันจากเพื่อนบ้านที่ไปพบศพนายแบนศรีวิเชียนเป็นคนแรก
พบพิรุธหลายอย่างทำให้เชื่อว่านายแบนถูกฆาตกรรม

เพราะพบรอยเลือดหลายจุดภายในบ้านและรอยคล้ายถูกทำร้ายหลายแห่ง
จนต้องเข้าร้องตำรวจกองปราบปราม
เนื่องจากคดีไม่มีความคืบหน้า
วันนี้ชุดสืบสวนจากกองกำกับการ ห้า
ทำแผนที่และบันทึกหลักฐานอย่างละเอียด
รวมถึงสอบปากคำญาติและผู้อยู่ในเหตุการณ์
วันเกิดเหตุเพิ่มเติมทำให้ญาติญาติพอใจมากขึ้น
เรามั่นใจว่ามันโดนฆาตกรรมแน่นอนเพราะว่าคือ เรา
หลายอย่างองค์ประกอบที่เราเห็นกันในครั้งแรก
มันมัน ส่อไปในทางคดีคือฆาตกรรมแน่นอนเพราะว่าคือรอยเท้าเราก็สงสัยตั้งแต่แรกว่าคือ
รอยเท้ามันเต็มไปหมดแต่ทาง เจ้าหน้าที่สรุปครั้งแรกเนี่ยมันไม่ตรงใจเราตรงที่ว่าคือสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะคลานออกไปขอความช่วยเหลือ
ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันจะคลานได้ไง

ที่ถุงเท้าก็ต้องมีรอยเลือดแต่นี่ไม่มีรอยเลือด
มันค้านกับที่เขาสรุปมาในครั้งแรก

คลางแคงใจกับการทำหน้าที่ของตำรวจครั้งแรก
เรารู้สึกติดใจตรงนั้นครั้งแรก
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกวิติพจน์พจนาคม
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดเผยว่าได้ร่วมกับชุดสืบสวนกองปราบปราม

โดยเฉพาะชิ้นเนื้อที่ติดอยู่ภายในเล็บของผู้ตาย
ขณะนี้ได้ส่งไปตรวจพิสูจน์แล้ว
แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นของผู้ตายหรือของผู้อื่น

ที่ส่งไปตรวจว่าผลจะออกมามีความเกี่ยวเนื่องกับผู้ตายหรือไม่
เป็นผู้ชายไปตรวจสอบเพิ่มเติม

น่าจะทราบผลการตรวจสอบอย่างละเอียดอีก

โดยการสอบสวนขณะนี้ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไป

เบื้องหลังการตายจะเป็นแผนสังหารของใครหรือไม่
ซึ่งอีกไม่นานทุกอย่างจะคลี่คลายจากการทำงานของตำรวจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน